มาถึงเรื่องนี้ดีกว่าด้าน หลังเราสามคนอืม
คุณผู้ชมก็อาจจะงงว่าอยู่ดี
คุณสันทนาไปทำการปะทะดุเดือดกับคุณชุวิตได้อย่างไร
ย้อนกลับไปเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบคร่าวๆก่อนที่จะไปดูภาพ
หลังจากที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผย

เป็นธุรกิจสีเทาของห้าคนจีน
ต้องบอกว่ามันส่งผลกระทบเป็นแรงกระเพื่อม
เพราะหลังจากนั้นมีการเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบไปต่อไปมา
ก็ไปพบการมีธุรกิจเชื่อมโยงต่างนานา
จนเข้าตรวจค้นบ้านพักของชาวจีนหลายต่อหลายหลัง
ทีนี้พอหลังจากนั้นไม่นานไม่กี่วันต่อมา
กลายเป็นว่าคุณสันทนาออกมาเปิดเผย
แล้วพูดว่าโรงแรมของคุณชูวิทย์เขามีการส่งสายลับเข้าไป
จนกระทั่งไปพบว่ามีการมั่วสุมแล้วอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จนกลายเป็นเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปลงพื้นที่ที่โรงแรมของคุณชูวิทย์

คุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยมันมีความคืบหน้าด้วย
เพราะว่าคุณชูวิทย์มีการโพสต์เฟซบุ๊กแบบดุเดือด
ทีนี้เมื่อวานตำรวจสนทองหล่อค่ะไปเลยนะคะ

แล้วก็ไปเจอคุณชูวิทย์ด้วยในฐานะที่เป็นเจ้าของ
อยู่บนถนนสุขุมวิทย่านคลองเตย
ในขณะเดียวกันหลังจากที่คุณสันทนะ
สาเหตุของการมาตรวจอย่างที่บอกคุณผู้ชม
เพราะคุณสันทนะเนี่ยไปแจ้งความ
และไปบอกว่าที่นี่สถานที่แห่งนี้
มีการเปิดให้บริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
แล้วบอกว่าตัวเองมีคลิปหลักฐาน
หลังจากมีสายลับเข้าไปแล้วไปถ่ายคลิปมาไว้ได้
มีชายหญิงเข้าห้องน้ำเดินเข้าเดินออกหลายคนในห้องน้ำเดียวกัน
ทั้งทั้งที่ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำชาย แต่คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้
ปรากฏว่าไม่พบความผิดปกติใดๆนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปตรวจ
ตรวจในแต่ละจุดต่างๆค่ะแล้วก็มีการดูคลิปที่ทางด้านคุณสันทนะ
บอกว่าเป็นคลิปที่บอกว่ามีการถ่ายออกมาได้จากโรงแรมแห่งนี้ แล้วก็บอกว่าไม่พบสิ่งผิดปกติ
คลิปที่ปรากฏก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าคนที่ออกมาจากห้องน้ำเพิ่งเสพยามาหรือเปล่า
เพราะภาพไม่ชัดเจน การที่คนที่เดินออกมาจากห้องน้ำมีอาการขยี้จมูกก็พิสูจน์ไม่ได้อีกว่ามันคือการเสพยา
คุณสันทนานี่ถึงกับฉุนเฉียวนะคะอ่อนก่อนที่จะเดินออกมาชี้หน้าโวยวายใส่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วบอกว่าตรวจไม่ถูกที่คุณผู้ชมลองดูบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะ
ฐานอยู่ไหนมา อย่าอย่านี่ ผมเป็นคนแจ้งแล้วคุยสวนที่ไหนคุณดูคลิปที่ผมก่อนเข้าใจไหม
เนี่ยเห็นไหมคุณดูเดือด ใช่ไปตรวจถูกหรือเปล่า ไปตรวจถูกที่หรือเปล่า
แล้วคุณเนี่ยได้ดูคลิปที่ผมส่งให้หรือยังคือไปเรียกเจ้าหน้าที่พิสูจน

คือคิดว่าการตรวจนี้ไม่ชอบมาพากลเหรอหรือยังไงคุณสันทนะ
เขาก็บอกอ้าวก็ใช่ไงก็ไปตรวจถูกที่หรือเปล่าล่ะ
ทีนี้คุณคุณสันทนายืนยันเขายืนยันนะคะแบบนี้ว่า
ในโรงแรมมันมีเรื่องของการมั่วสุมเสพยาแน่นอน
เพราะอย่างที่ที่ฉันเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปตอนต้นว่า

และมีการถ่ายคลิปมาได้เมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จากพบวัยรุ่นเข้าไปมั่วสุมเสพยาในห้องน้ำแล้ว
ยังพบว่ามีการเปิดเกินเวลา
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะแน่นอนว่า
มาถึงที่เจ้าของโรงแรมอย่างคุณชูวิทย์ที่ถูกกล่าวถึง

ลองดูตอนเขาทักทายพูดคุยกันค่ะ
ไอ้ห้าคนนี่นะผมจะพูดให้ฟัง
คุณไล่มาทีละคนเดี๋ยวน้องเขาร้อน

ผมถึงบอกว่าไอ้ตัวไหนใช่ก็จัดการไปสิ
แต่ถ้าไม่ใช่ไปพาดพิงเขาไปพูดถึงเขา
แล้วเขาเดือดร้อนเขามีธุรกิจเหมือนคุณมี
ถูกไหม ผมไม่กลัวพี่ผมถูกต้องผมไม่กลัว

คนเนี่ยกำลังมีปัญหาเพราะออกมาเปิดเผยเรื่องนักธุรกิจจีนสีเทาหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวมันอย่าพูดมันคนละประเด็นคนละเรื่อง
แต่ว่าห่างกันไม่กี่วันเองนะพี่ ก็เอา
ถูกไหมมวยแบบผมมันก็เปิดหน้าชกอยู่แล้ว
มันจะชกเอาแค่สองสามวันหลังจากที่ตำรวจเขาทำงาน
ไม่ใช่สิมวยเราก็ต้องมันต้องให้ครบยกก่อนถูกไหม
มันต้องให้ครบยกสิ ถูกไหม นะ สบายเลยครับ
เราดูภาพนี้เราก็ลุ้นไป
มันจะมีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้หรือเปล่า
มันจะมีแบบว่าสักทีสองทีโอ้ยลุ้นอยู่นะ
ใช่ครูเขาก็ตอบเย็นนะพี่พี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้เรียกคุณสันทนะว่าพี่ด้วย
อย่าว่าแต่คุณสองคนลุ้นนะคะผู้สื่อข่าวของเราลุ้นเหมือนกันนะคะ

เพราะว่าผู้สื่อข่าวเปิดประเด็นทันทีเลยว่า
การที่คุณสันทนะมาแบบนี้คือไปแจ้งความไปอะไรนะ
มันใช่เรื่องของการที่เป็นกลุ่มธุรกิจสีเทาอะไรนั่นหรือเปล่า
แล้วคุณสันทนาบอกว่าไม่ใช่ใช่ไหมไม่เกี่ยวข้องกัน
แต่คุณชุวิตเนี่ยมีประโยคเด็ดคือ
แต่มันหลังจากนั้นไม่กี่วันเองนะพี่
คุณชูวิทย์บอกว่ามันไม่กี่วันเองนะคุณสันทนะเสียงเบาลง ถูก อ่านะแล้วก็บอกมวยแบบผมอะมันก็ต้องเปิดหน้าชกประมาณนี้
คุณชูวิทย์บอกแบบนี้ยืนยันบอกว่าตัวเขาเนี่ยเลิกทำธุรกิจสีเทาทั้งหมดแล้ว
จริงโรงแรมนี้ก็ยกให้ลูกชายบริหาร
มันมีใบอนุญาตถูกต้องมีล็อบบี้เปิดให้เช่าเฉพาะวันศุกร์และวันเสาร์
ก็มีการรับจัดงานปาร์ตี้วันเกิดงานสังสรรค์ทั่วไปบ้าง
มีบาร์และก็ไม่เคยถูกตำรวจมาตรวจจับยาเสพติดแม้แต่ครั้งเดียว
ถ้าเกิดว่ามีความผิดจริงก็ให้ลงโทษได้เลยไม่ขอแก้ตัว
ส่วนหลักฐานของนายสันทนาที่ว่ามีชายหญิงเข้าไปในห้องน้ำหลายคน
เป็นเรื่องปกติเขาบอกว่าเนี่ยเขามีการถามนายสันทนาต่อหน้าสื่อมวลชนด้วยนะว่า

และเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับผับจินลิง
นี่ไงคุณผู้ชมเพราะมันเป็นเรื่องของผับที่ถูกเปิดออกมา
เรื่องผับจินหลิงแล้วหลังจากนั้นคุณชูวิทย์ก็ออกมาแฉว่า
มีห้านักธุรกิจชาวจีนเป็นกลุ่มธุรกิจสีเทาต่างนานา
ทีนี้คุณผู้ชมคะหลังจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้
ใช้คำว่ายุทธการปิดปากชูวิทย์
คือเอาง่ายคุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์ค่อนข้าง ยาวพอสมควรเลย
แล้วก็คือใจความเนี่ยคือคล้ายกำลังจะบอกว่า
ชี้เรื่องของการที่ให้เจ้าหน้าที่มาทำการตรวจโรงแรมเขาบอก
นี่มันมวยคนละชั้น แนะสันทนะคิดจะเป็นนักแฉ
ต้องเอาชัดๆและใจเย็นๆ เวลาสัมภาษณ์เสียงอย่าสั่นเหมือนโกรธกันมาเป็นสิบปี
เอาเสียงโวยวายดังข่มไล่ไปตรวจห้องน้ำผับอื่นๆบ้าง
ถ้ามีหลักฐานอยากกักเอาไว้ต่อรอง
คนอย่างผมมีแผลเต็มตัวเป็นองคุลีมานกลับใจติดคุกติดตารางมาหลายรอบต้นทุนต่ำกว่าศูนย์
อืม ต้นทุนต่ำกว่าศูนย์ประโยคนี้มันก็เชื่อมโยงไปได้อีก
เอาอีก ว่าเชื่อมโยงไปถึงอะไรต้นทุนต่ำกว่าศูนย์นะฮะ
มวยถูกคู่ครับ เออดูเดือดดูเดือด
ดิฉันก็ขับรถผ่านบ่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าแถวโรงแรมคุณชูวิทย์เนี่ยเขาจะมีแหล่งวัยรุ่นที่น้องๆเนี่ยจะไปถ่ายรูปกันบ่อยๆ
แถวนั้นจะมีร้านกาแฟชื่อดังร้านหนึ่ง มุมยอดฮิตของวัยรุ่นคือเดินข้ามถนนแล้วถ่ายตรงแยก ถูกต้อง
มันจะสวยนะมันมีตรงมีตึกอะไรแบบนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงเมื่อกี้นี้มันจะมีภาพที่เป็นข้อมือ
คือข้อมือตรงนั้นทีมงานกลับไป

เป็นข้อมือที่คนที่จะไปเที่ยวไปมั่วสุมกัน
ต้องจ่ายค่าเข้า คนหัวเอ อเออ เออเออ แล้วก็จะได้แบบ นี้ประมาณนี้ อะเดี๋ยวก็ต้องรอดูค่ะว่าตกลงแล้วยังไงแต่ว่าเขาไปตรวจแล้วปรากฏไม่เจออะไร คล้ายๆกับwristband น่ะ อ่าใครมีอันนี้ก็จะเข้า ออกเข้าออกได้แหละ อ่า อ่า